เอ๊ะกำนันนกนี่คือเป็นสมาชิกพักก้าวไกลเหรอ

ใช่พอมีคนมาโพสต์มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
แล้วทีนี้ทำยังไงคุณเจี๊ยบอมรัฐ

ก็ต้องออกมาให้ข้อมูลนี้เพราะว่าคนก็โยงไปถึงว่า
อ้าวจริงคุณเจี๊ยบอมรัฐรู้จักกับพ่อของกำนันนก

ว้ายกำนันนกเป็นสมาชิกพักก้าวไกลจริงเหรอ
โอ้โหแล้วพื้นหลังส้มส้มเชียว

พอโพสต์แบบนี้ปั๊บเนี่ยทางกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล
อย่างเจ๊เจี๊ยบอมรัฐโชคประมิตกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเนี่ยนะคะ

แล้วก็เลยออกมาชี้แจงนี่ไงมาโพสต์ชี้แจง
กำนันนกไม่ได้เป็นสมาชิกพักก้าวไกลค่ะ

นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งแชทไลน์มาให้ทีมข่าวดู
ว่าคุณเบนจาแสงจันทร์สสพักก้าวไกลเนี่ย

ไลน์มาคุยว่ามีความพยายามปั่นกระแสว่ากำนันนกเกี่ยวยงกับพี่
แล้วก็เป็นสมาชิกของพักเก้าไกลปั่นมา สองสาม วันแล้วแต่ปั่นไม่ขึ้น

ซึ่งต้องบอกก่อนคุณผู้ชมคือการเป็นสมาชิกพักใครก็สามารถสมัครได้
คุณสมบัติคืออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์
แต่ทีนี้คุณเจี๊ยบอมรัฐก็ออกมาบอกแล้ว
แล้วรูปภาพที่มีการแชร์กันว่า
คุณเจี๊ยบเนี่ยถ่ายคู่กับผู้ใหญ่โหดแล้วก็แบบหน้ายิ้มเลยอะ

คือคุณเจี๊ยบอมรัฐก็มาบอกแล้วนะคะว่า
เมื่อก่อนพี่เคยทำงานธนาคาร
แล้วผู้ใหญ่โหดเนี่ยเขาก็เป็นลูกค้าธนาคาร
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้จักกันในฐานะพนักงานธนาคารกับลูกค้า
แต่ว่ามันหลายปีมามากแล้วตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยโอ้โห
คือแกก็เป็นคนเรียบร้อยน่ารักดีแต่สำหรับกำนันนกเนี่ย ครับ
คือคุณเจี๊ยบก็บอกว่าไม่รู้จักนะคะ
ก็เบรกอารมณ์นิดนึงแล้วกัน ให้มันเบาลงหน่อยคุณ ฮะ